ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับเราไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นที่ชัยภูมิก่อนนะฮะ คดีที่ในอ้วนหรือว่าชาวบ้านที่ชัยภูมิเขาเรียกว่าไอ้อ้วนนะเป็นผู้ต้องหาที่ไปข่มขืนกระทำชำเราเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปี ที่เป็นลูกสาวของเพื่อนเนี่ยนะฮะแล้วก็จับได้เมื่อวานนี้หลังจากหนีขึ้นเขาแถวนั้นไปวันสองวัน ค่ะ ค่ะ
คุมตัวไปทำแผนนะฮะ ชาวบ้านนี่เต็มพื้นที่ไปหมด โอ้โหแล้ววันนี้นะที่สุดแล้วก็ยอมรับว่าได้ข่มขืนเด็กจริง ค่ะ ใช่ อืมตอนแรกเมื่อวานตอนที่ถูกจับ บอกว่าแค่ใช้มือสัมผัส อ้างว่าไม่ได้ข่มขืนนี่ ๆครับอืม แต่วันนี้ก็บอกว่าข่มขืนจริงๆแต่แต่แค่ตรงจุดนี้ตรงจุดนั้นไม่ได้ทำอะไรแบบเนี้ยนะ ไปดูนะฮะช่วงที่ทำแผนกันนะครับ
ประหารไปเลยมันหลายครั้งแล้ว
ที่เขาบอกว่าไม่ได้บังคับน้องอะเชื่อไหม บ่เชื่อ บ่
เสียเลยว่าบ่บังคับน้องบ่เสีย ตามรถตู้
มาแท้ น้องบอกป้าว่าไงคะ หลานผมเนี่ยครับมันบอกว่ามันบังคับ มันบอกบังคับมาเอาเรากอกน้อง มันเอาเราว่าความมันกอกน้อง มันได้มันก็ตีท้องน้องนี่ เราเด็กน้อยนะมันสิต้อนรับมันความพัน
นี่ฮะคือญาติญาติเขาก็โกรธแค้นแล้วครับ
เพราะว่านายคนนี้เนี่ยก่อคดีมาหลายครั้งหลายหนนะครับ
ประวัติคดีเนี่ยยาวเป็นหางว่าว
ข่มขืนคนแก่ก็มีมาแล้ว

มขืนเด็กก็มีมาแล้วลักทรัพย์ยาเสพติด
ติดคุกพ้นโทษมาได้สามเดือนล่าสุดมาก่อเหตุ
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีในพื้นที่หมู่บ้าน

แล้วก็หนีขึ้นไปซ่อนตัวบนเขาภูผาแดง
เมื่อวานนี้ก็ถูกจับจนได้นะครับ
ไปขอโค้งขอข้าวชาวบ้านกิน
ไปช่วยเขาทำทีเป็นเก็บหกเก็บเห็ด
สุดท้ายก็ถูกจับจนได้นะครับ
ในอ้วนหรือว่านายประธานวังศรวัยห้าสิบปีนะครับ
บรรดายาดบรรดาชาวบ้านเนี่ย
ฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่

แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องกันเอาไว้นะครับ

แต่เกรงว่าเดี๋ยวชาวบ้านจะโดน

งั้นเดี๋ยวชาวบ้านก็จะต้องโดนคดีไปด้วยนะฮะ

ชาวบ้านเรียกร้องว่าต้องประหารชีวิตไปเลย
เพราะว่าก่อคดีมาเยอะเหลือเกิน

เขาก็ต้องเจอเจอกันอีกหรือยังไร ค่ะ

ใช่ไหมฮะแม่พี่น้องก็อยู่ที่นี่

อยากจะทำอะไรก็ทำไปเนี่ยแต่ทีนี้ลำบากชาวบ้าน

พาไปตั้งแต่เช้าแล้วครับทำแผนสองจุดด้วยกัน
จุดแรกเป็นบริเวณ
เมนป่าช้าในสาราที่มีพระประธานอยู่อะครับ

ที่บริเวณจุดที่เป็นด้านหน้าองค์พระประธานด้วย

แต่ในอ้วนบอกว่าตรงนี้ไม่ได้ทำอะไร

แต่ว่าน้องเนี่ยไปบอกกับญาติญาติว่า
ถูกเอาเหล้าเนี่ยกรอกปาก
ใช่บังคับให้กินเหล้าขาว
บังคับให้น้องเสพยาเสพติด

เมื่อวานในอ้วนบอกว่าไม่ได้ทำเลยนะฮะ

แต่วันนี้ครับในอ้วนบอกว่า
กระทำชำราวเด็กจริงนะครับ

ริมบ่อน้ำห่างจากตรงจุด

ไปประมาณสองร้อยเมตร

ทำแผนชี้จุดต่างกันเนี่ย

ยังครอบครัวเด็กหญิงผู้เสียหาย

มันยังไงมันผิดไปแล้วเนาะก็

ตัวนี้พูดตรงเลย

คุยให้ฟังนั่นแหละพูดให้ฟังนั่นแหละ

แต่ถามว่าเอาไหม

ผมก็คือว่าไม่เอา

ทำไมถึงอยากให้เขากินเหล้า

ไม่มีครับไม่มีรับรองได้ตัวนี้ครับ
เราไม่ ละอายใจนะครับ

พระประธาน เราคิดในเรื่องนี้ไหมครับ

แต่สุดท้ายก็ต้องไปสู้คดีในชั้นสอบสวน

ใช่ค่ะแต่คำพูดของผู้ต้องหาในลักษณะที่ว่า

ก็ค่อยว่ากันมันไม่ได้นะคะ
คือชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวัยสิบเอ็ดปี
ที่สิ่งเหล่านี้มันจะอยู่ในใจน้องเข้าไป

ใช่เนี่ยคือฟังจากซุ่มเสียงเนี่ยคือแม่ผมก็ไม่ได้อะไรนะคุณเขียนมาสอน

แต่ชีวิตคนคนหนึ่งเลยนะที่เขาแบบเด็กผู้หญิงอะ

ผมว่าเขาก็คงคิดว่าเฉยธรรมดา
ก็เดี๋ยวเข้าคุกออกคุกเข้าคุกออกคุกอยู่แบบนี้ค่ะ
ครับ ตำรวจนำตัวในอ้วนไปชี้จุดจุดที่สองนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดที่เขาบอกว่าตรงจุดนี้นี่แหละที่เขาเนี่ยได้ลงมือกระทำชำเลา
เด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบนะฮะคือกระท่อมปลายนาริมบ่อน้ำนะครับ
ตรงนี้นะฮะ ในอ้วนบอกว่า ตรงนี้กระทำชำราวเด็กจริง
แต่ผมไม่ได้บอกให้เด็กไปชวนเพื่อนมาอีก ตรงนี้นะฮะกระท่อมปลายนาตรงนี้นะฮะ
ไม่ครับน้องเขาเป็นคนพูดเองคุยเอง แล้วผมไม่ได้คุยอะไรด้วย
เรื่องอย่างนั้นนะ ที่น้องคุยไปน้องเขาบอกว่าถ้าถ้าพ่อชอบอย่างนั้นอะ

หนูหามาให้ก็ได้สองคนสามคนเพื่อนหนูเยอะแยะเขาว่าเนอะ
นี่ มันเอ้ยขอโทษนะฮะ นายคนนี้เขาก็อ้างว่า
น้องเขาเนี่ยเป็นคนบอกเองว่าเดี๋ยวหนูจะไปชวนเพื่อนอะไรมาด้วย
แต่น้องบอกไม่ใช่เลยนะนายคนนี้นี่แหละบอกว่าให้ไปเรียกเพื่อนมาอีก
น้องเขาก็เลยฉวยโอกาสตรงนี้ ใช่เขาทำทีเป็นได้ได้
น้องเขาก็ฉวยโอกาสตรงเนี้ยเลยหนีออกมาได้ไงคะ ฉวยจังหวะหนีไป
งั้นก็ไม่รอดใช่ไหมฮะแล้วก็ไปบอกผู้ใหญ่นะครับนี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับ การให้ข้อมูลของนายคนนี้นะครับ
ระหว่างการทำแผนในวันนี้ วันนี้ตำรวจ ไม่ได้นำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุด
ที่ใช้มีดจี้คอเด็กที่เถียงนานะครับซึ่งอยู่ห่างจากตรงจุดกระท่อมปลายนาเนี่ย
ประมาณหกร้อยเมตร เนื่องจากผู้ต้องหาบอกว่าเขาไม่ได้กระทำชำราวตรงจุดนั้น
เพราะฉะนั้นเขาไม่ไปทำตรงจุดนั้นนะครับ
อ้างว่าจุดที่พาเด็กไปยืมจักรยานชาวบ้านเนี่ย ไม่ได้กระทำชำเลานะครับ
แค่พาเด็กไปยืมจักรยานชาวบ้านนะครับเพื่อให้เด็กขี่กลับบ้าน
และเมื่อวานก็นำตัวไปชี้จุดมาแล้วนะฮะหลังจากนั้น
อ้วนบอกว่าพอก่อเหตุอะไรเสร็จสับตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วเด็กก็ กลับบ้านไปแล้ว
เขาก็หนีขึ้นป่าไป ป่าภูผาแดงนะครับไปหลบซ่อนตัวอยู่สองวัน
ค่ะ สุดท้ายก็มีชาวบ้านไปเจอไปแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ถูกจับจนได้
สำหรับปฏิบัติการการไล่ล่าเพื่อจับกลุ่มในอ้วนหรือไอ้อ้วนคนนี้นะคะ
ใช้กำลังตำรวจและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ประมาณร้อยนายเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่สิบหก
สิงหาคมก็ระดมกำลังกันนะคะปิดล้อมป่าภูผาแดงเป็นรอยต่อสองจังหวัด
ก็คือชัยภูมิและขอนแก่นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้เบาะแสมานะคะ
ว่าในอ้วนไปซ่อนตัวอยู่ที่บริเวณดังกล่าว จับในอ้วนได้ในป่าภูผาแดงฝั่งขอนแก่นนะคะ
อยู่ห่างจากวัดป่าวงกฎคิรีอำเภอมันจาคิรีประมาณสามกิโล
ก่อนจับกลุ่มเนี่ยมีชาวบ้านที่ขึ้นไปหาเห็ดในป่าไปเจอในอ้วนก่อน
ชาวบ้านบอกว่าช่วงใกล้ๆเช้าเมื่อวานนี้ชาวบ้านสองคนขึ้นไปหาเห็ดในป่าภูผาแดง
อ้วนเนี่ยเรียกชาวบ้านสองคนนี้ แล้วก็ขอบุหรี่กับไฟแช็ก
ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าเป็นในอ้วนที่ถูกออกหมายจับอะไรแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านแบ่งข้าวให้กินเพราะว่าเห็นสภาพในอ้วนแล้วโอ้โห
ชาวบ้านบอกสภาพคืออิดโรยมากนี่นะคะ ชาวบ้านบอกว่าก็ถามในอ้วนนะคะ
ว่าเป็นใครอะมาจากไหนมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง อืม
อ้วนตอบกับชาวบ้านว่า เป็นคนที่ตำรวจตามหาตัว
บอกเลยไม่กลัวครับ บอกเลย แต่บอกชาวบ้านว่าเออเนี่ยเดี๋ยว
อีกสองสามวันจะมอบตัวแล้วล่ะ ชาวบ้านก็ตกใจ อืม ครับ
แต่ชาวบ้านก็ต้องทำนิ่งก่อน ชาวบ้านเขาโทรแจ้งตำรวจนะคะ
เพราะพอในอ้วนพูดแบบนั้นแล้วเขาก็จำหน้าได้ว่าเคยเห็นในโซเชียล
เคยเห็นในข่าว คือชาวบ้านเขาบอกว่าเขาพยายามโทรหาภรรยา ครับ
อืมเพื่อให้ภรรยาแจ้งตำรวจแต่ตอนนั้นโทรไม่ได้
เงินในโทรศัพท์หมด บ่ายสามโมงครึ่ง ครับ
ตำรวจก็ไปเจอในอ้วนไปหลบอยู่ในซอกหินนะคะ
แล้วก็ปลอมตัวนะทำเนียนเนียนเป็นเหมือนคนเก็บเห็ดครับ
ก็ยอมให้จับแต่โดยดีครับนี่นะคะส่วนพ่อของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดผู้เสียหายนะคะ
ก็บอกว่ารับไม่ได้ที่ในอ้วนมาก่อเหตุกับลูกสาวแบบนี้
แล้วยังมาปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนแค่ทำอนาจารย์
แต่พาลูกสาวพ่อเนี่ยโอ้โหบีบคอต่อยท้อง
พ่อของเด็กก็เลยบอกว่าพูดความจริงเถอะ

แล้วลงโทษให้ถึงที่สุดประหารชีวิตไปเลย
เพราะพฤติกรรมแบบนี้ทุกคนเขาหวาดกลัวกันมากนะคะ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมินายกอบชัยบุญอรณะ
ก็บอกว่ามาดูการทำแผนค่ะ
แล้วก็มาคุยกับญาติของเด็กผู้เสียหายนะคะ
ผู้ว่าบอกว่าจะให้การช่วยเหลือเยียวยาเด็ก
ก็คือคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญทุกคนหวาดกลัว
และสำคัญมากก็คือเด็กผู้หญิงผู้เสียหาย
คือต้องเยียวยาทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ อะค่ะ ก็อาจจะภาวะบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะเพราะว่ามันอย่างว่าเป็นเหตุการณ์ ฝ่ายยุติธรรมจังหวัดแต่
มา สอบสวนนะฮะแล้วก็ให้การช่วยเหลือตามระเบียบ นะซึ่งซึ่งมีอยู่แล้วฮะไม่ต้องห่วงประเด็นนั้นฮะฮะ ตอนนี้ก็จำเป็นต้องเอาเด็กไปไว้กับบ้านญาติที่หนึ่งนะเพื่อให้เด็กเขาจะได้ ไม่ไม่รู้สึกอะไรต่างๆไปนะ

แต่ว่าทางฝ่ายเจ้าที่ตำรวจก็มีการเก็บหลักฐานนะ
มีประจักษ์พยานมีวัตถุพยานเรียบร้อยแล้วนะครับ

นี่เห็นไหมฮะอย่างที่ท่านผู้ว่าบอก
ต้องเยียวยาต้องดูแลเลยนะฮะ
จะมาแบบที่ในอ้วนบอกเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนหลังค่อยว่ากัน
มันไม่ใช่นะครับชีวิตของเด็กทั้งคนนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติคดีอาชญากรรมของในอ้วนคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อคดีมาอย่างโชคโชนนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยอายุห้าสิบปีนะ
แต่ว่ามีคดีมาตั้งแต่อายุสามสิบนะครับ
โดยปีห้าศูนย์เนี่ยนะ เคยมีคดีช่อโกงที่
อำเภอศรีเกาจังหวัดตรังนะครับ ปีห้าห้า ต้องคดีลักทรัพย์ที่อำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิ
ปีหกสองมีคดีครอบครองยาเสพติด
ในพื้นที่ของสพนสังนะครับ
แล้วก็ยังมีถูกคุมขังอีกสามครั้งนะครับ
ครั้งแรกห้ามกราคมปีห้าห้า
ถึงสามกรกฎาคมปีห้าเก้านะครับครั้งที่สอง

ติดคุกเนี่ยนะสิบแปดกุมภาพันธ์หกสองถึงสิบสามพฤศจิกายนหกสองนะฮะ แล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาได้ไม่นานนะครับมาก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปี
นอกจากนี้นะครับเคยก่อคดีนะครับบังคับข่มขืนผู้หญิงสูงอายุ อีกหลายกรณีนะครับ
เด็กก็มี แต่ท่านผู้ชมอาจจะเอ้าแล้วประวัติคดีเห็นมีแต่ช่อกงลักทรัพย์ยาเสพติด คือ
คดีที่เคยไปข่มขืนเขาเนี่ยไม่มีใครกล้าแจ้งความฮะ แต่ชาวบ้านบอกว่า มันเคยทำ เคย อืม ค่ะ
ก่อเหตุแล้วก็มาเนี่ยแหละพอพ้นโทษจากคดีอื่นมาก็มาก่อคดีข่มขืนเด็กหญิงอีก ก็
เพราะว่าไม่มีใครกล้าแจ้งความ มันก็อาจจะได้ใจนะฮะหลังทำแผนเสร็จวันนี้นะครับตำรวจ
นำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพนสังนะครับ แล้วก็แจ้งข้อหานะครับก็
คือกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีโดยใช้กำลังประทุษร้าย พาเด็กอายุ
ไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีเพื่ออนาจารย์กัก
ขังนวงเหนียวและพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่
มีเหตุอันควรพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดภูเขียว
นะครับและจะคัดค้านการประกันตัวนะครับ
ใครที่เคยถูกในคนนี้กระทำเนี่ยลองไปติดต่อตำรวจหน่อยแจ้งความ
เพิ่มหน่อยก็ได้นะ ใช่ค่ะก็จะได้เป็นต่างกรรมต่างวาระโทษเหมือน
ก็จะได้หนักขึ้นทีนี้จะได้ไม่ต้องออกมาจากคุกเลย นะคะ ครับ